ด้วยคลิปน่ารักน่ารักกันบ้างนะคะ ของเจ้าแมวเหมียว จะ น่ารักขนาดไหนสำหรับการอาบน้ำ อืม

โอ้ยคุณนายปกติ แมวไม่ชอบอาบน้ำไม่ใช่เหรอ ขำหน้าเขาอะ
ติดูยากนะ แต่ว่าอันนี้ดูแบบ ดูหน้าสิ ความเคลิ้มนี่คืออะไร
คือฟินมากไม่ว่าจะเป็นการเอาผ้ามาพันเนี่ยเป็นเกาหลีไหมอันนี้ออกแนวเกาหลี
แบบอารมณ์คันเหงื่อแบบซับเหงื่อเดี๋ยวก่อน
ฟินไปไหมลูกเอ้ย โอ้ดูดูหลับตาด้วยอะ เธอฟินด้วยเพลงด้วยเพราะ
มีไม่ว่าจะเป็นเป็ดอาบน้ำกับเป็ดด้วย มีโดนัทด้วย เออเกินไปไหมคะ?
เกินไปนะคะ เจ้าแมวตัวนี้ค่ะชื่อว่าเจ้ามีโซนะคะ
แมวเหมียวสีน้ำตาลพันธุ์สก๊อตติชโฟลด์ก็แช่น้ำในกระบะทรายอย่างสบายอารมณ์ค่ะ
ใส่ที่ปิดหูกันน้ำที่หางเนี่ยระวงเอาไว้ นี่ไง
วงไว้แดงๆให้คุณผู้ชมสังเกตดูค่ะคือหางค่ะ เขากระดิกค่ะ
คือนางเพลิดเพลิน ค่ะ เขาเพลินมากกระดิกเข้าจังหวัดเพลงนิดหน่อย price tag ไง น่ารักน่าเอ็นดู
เงยหน้าด้วยโอฟินเอา power มาอยู่ตรงนี้หน่อยสิ ดูดูดู คือแบบเหมือนเหมือนโดนเกาคางอย่างงี้ฉันไปถึงได้ตาเคลิ้มแบบนั้น
นั่นน่ะสินะคะ หลายคนเนี่ยสงสัยเอ๊ะเลี้ยงแมวทำไมแมวไม่ชอบอาบน้ำนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยให้ความรู้กันนิดนึงแมวไม่ได้กลัวน้ำแต่ที่ไม่ชอบเพราะว่าเวลาที่ตัวเปียกเนี่ย
จะมีผลต่อการเคลื่อนไหวและก็อุณหภูมิในร่างกาย แมวเขาจะรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวนะคะ
แมวก็มีนิสัยรักสะอาดเลยคอยเลียขนอยู่เสมออยู่แล้ว
ดังนั้นการอาบน้ำให้แมวควรใช้น้ำอุ่นแล้วก็เป่าขนให้แห้ง
ถ้าทำเป็นประจำเนี่ยแมวก็จะชินไปเอง
เจ้ามีโซคงชินแล้วล่ะเจ้าของแบบรักแล้วก็ให้ prop เต็มขนาดนี้ นะ
พนันเลยว่าเจ้าของอาบน้ำตัวเองยังไม่ดีเท่าอาบน้ำแมวเหมียวตัวนี้เลย
หางค่ะคุณผู้ชมคะ ใช่ เออ หางยาวเหมือนกันนะเราเนี่ย เห็นแล้วอยากแบบอยากฟัด
แล้วมันน่ารักอะ ดูแล้วดูหน้าเขาสินะ